แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตพาคุณชนะไปเที่ยวหน่อย

งั้นคุณไปก่อนเลยนะไปเที่ยวนรกกระพู

คุณพาผมไปเที่ยวที่ไหนนะ นรกกระภูมิ
ไม่ไปได้ไหม คุณต้องไป
ดิฉันอยากให้คุณได้ดูอยากให้คุณได้ไป
คุณจะได้รู้ว่าเรื่องของการทำความดีความชั่ว
มันสำคัญยังไง ขอบคุณน้องใบตอง

บริเวณตรงนี้ชาวบ้านเขาก็ภาวะเหมือนกัน
เพราะว่าตรงนี้มันเป็นนรกกระภูมิร้าง
อยู่บริเวณด้านหลังวัดแม่ตะไคร้
อยู่ที่ตำบลทาเหนืออำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่
ทางวัดเนี่ยสร้างไว้นานแล้วประมาณสิบปีแล้วค่ะ
แต่ตอนนี้ถูกปล่อยทิ้งร้าง
จนต้นไม้กับย่าเนี่ยปกคลุมไปทั่ว

คือภายในเขตนรกกระภูมิเนี่ยนะ
ตรงบริเวณนี้คุณดูสิมีอะไรบ้างดู

คือมีทั้งผีเปรตชายหญิงสูงร่วมสิบห้าเมตร
ยืนตรงานแลบลิ้นยาวเลยค่ะ

มีโครงกระดูกมีรูปปั้นกระทะทองแดง
รวมไปถึงการถูกทรมานในรูปแบบต่างด้วย
คือต้องบอกว่ามันสมจริงแล้วมันก็น่ากลัวมากนะคะ
คือมีเยอะมากคุณเดินเข้าไปแบบนี้ก็ขนลุกแล้วอะ
แล้วเนื้อที่ตรงนี้มีพื้นที่ประมาณสองไร่
กว้างแต่ความน่ากลัวยังไม่หมดเท่านี้นะคะทางวัด
ยังมีการนำกู่เก็บกระดูกที่เราเห็น
เป็นกู่เก็บกระดูกของผู้เสียชีวิต

คือชาวบ้านบอกว่าขนาดให้ไปดูตอนกลางวัน
วันอะยังกลัวเลยยังขนลุกเลยยิ่งเวลากลางคืนโอ้โห
ไม่ต้องคิดเลยไม่ต้องพูดถึงมั่นใจเลยว่าไม่มีใครเดิน
หรือไม่มีใครคิดจะขับรถผ่านไปแน่นอน
ใครจะไปก็ไปเถอะผมไม่ไปคนนึงแล้ว

ลงพื้นที่ไปไปสอบถาม
พระใบดีกาเทียนชัยสุพัทโทท่านเจ้าอาวาส
ไปสอบถามท่านถึงเรื่องนี้ท่านก็บอกว่า
นรกกระภูมิที่สร้างขึ้นมาเนี่ยนะ
สร้างขึ้นเพื่อเตือนสติผู้คนไม่ให้ทำบาปทำกรรม
เพราะถ้าตายไปแล้วคุณตกนรกนะ
เมื่อก่อนเนี่ยคือทางบริเวณตรงนี้

เพื่อจะให้เครื่องจักรที่ควบคุมหุ่นแต่ละตัวเคลื่อนไหวได้

แล้วก็จะมีการส่งเสียงร้องที่เป็นเสียงโหยหวน

แต่พอนานเข้าเนี่ยตู้หยอดเหรียญถูกขโมย
ถูกขโมยงัดเอาเงินไปก็ได้รับความเสียหายหลายต่อหลายครั้ง
นี่ไงขนาดนี้ยังไม่เกรงกลัวต่อบาป

มาขโมยในนรกได้อะ
เขาก็เลยบอกว่าเออมันพังบ่อย
มีขโมยมางัดก็บ่อยจะซ่อมก็ไม่ได้แล้ว
ก็เลยปล่อยทิ้งร้างเอาไว้แบบนี้มานานหลายปี

จนปัจจุบันหลายต่อหลายคนที่อยู่แถวนั้น
บอกว่าไม่กล้าเดินผ่านเลยบริเวณนี้

สุดท้ายก็เลยทิ้งร้างไว้แบบนี้

นะก็อย่างที่บอกแหละว่าแต่ถ้าเกิดว่าปรับภูมิทัศน์นิดหน่อย
ก็น่าจะกลายเป็นสถานที่ที่น่าเข้าไปศึกษาดูเหมือนกัน
จริงแล้วมีหลายต่อหลายที่เหมือนกันนะคะ
ที่ทำบรรยากาศเกี่ยวกับนรกภูมิขึ้นมาแบบนี้

เพราะมีวิญญาณบางวิญญาณเนี่ยนะ
พอตกนรกไปแล้วเนี่ยโอ้โห

บอกไปเลยบอกคุณยมบาลไปเลยว่าว่า

พอดีเมียรู้รหัสเปิดมือถือ

พอพอเมียรู้รหัสเปิดมือถือเนี่ยนะ

คุณใส่ความคุณภรรยาได้อย่างไร
อยู่กับภรรยานี่มีความสุขเหมือนขึ้นสวรรค์

ดิฉันต้องพิทักษ์ภรรยาทั่วประเทศไทย
คุณจะมาใส่ความกันไม่ได้แบบนี้